ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซังข้าวโพดที่เกิดขึ้น สองหมื่นแปดพัน ตัน
ส่วนใหญ่ก็จะมีการเผานะคะ

แต่ในปีนี้กระทรวงพลังงานนำซังข้าวโพด

ไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
และที่สำคัญนะคะสามารถแก้ปัญหาหมอกควันได้ด้วยค่ะ พบกันวันอังคาร สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐ